อ่ามาดูอีกหนึ่งคลิปนะคะเป็นคลิปที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
และขอเชิญชวนคุณผู้ชมช่วยกันตอบคำถามมาหน่อย
ช่วยกันระดมความคิดมาหน่อยว่าคลิปนี้
ผู้ชายคนที่วิ่งตัดหน้ารถเขาตั้งใจตบทรัพย์หรือไม่ตั้งใจ
ผู้ชายคนหนึ่งขับรถมาในซอยค่ะแล้วมีผู้ชายวิ่งต๊อกต๊อกต๊อกต๊อกต๊อกออกมาเห็นไหมคะ
วิ่งมาตัดหน้ารถแบบนี้และแม้รถจะเบรกแล้ว
แต่เขาก็พยายามพุ่งชนรถอันนั้นคือพยาน
ดิฉันงงว่าเขียววงเขียวเนี่ยคือคือใคร
พยาน พยานผู้เห็นเหตุการณ์ พยานนะคะ

เพราะว่าคุยภาษา เพราะคุยกันไม่รู้เรื่อง
คุยกันไม่รู้เรื่องสรุปสุดท้ายแล้ว
เจ้าของคลิปคลิปนี้ก็คือคนขับรถ
เขาเอาคลิปนี้มาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
แล้วก็โพสต์เขาบอกเตือนภัยนะ
คนที่ขับรถมาในซอยนี้ระวังคนเมา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซอยข้างโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองสระบุรีเกิดขึ้น

เรื่องราวก็เป็นไปตามคลิปนี่แหละนะคะ
เขาขับรถมาแต่เขาถือว่าเขาขับไม่เร็วนะ
หลังจากนั้นมีผู้ชายวิ่งวิ่งออกมาจากข้างทาง
ข้างทางเป็นร้านขายของ
หลังจากนั้นล้มตัวลง
คือวิ่งมาตัดหน้ารถแล้วก็ล้มตัวลงเหมือนจะให้รถชน เป็นจังหวะ เหยงๆด้วยนะ
กล้ากลัว นี่นี่ จังหวะแบบเออกระโดดใส่ดีกว่า แล้วแล้วตัวนี้วิ่งออกมาแล้ว วงเนี่ยดิฉันขอถามตัดต่อหน่อยว่า คุณมีมินนิ่งอะไร วงทำไมอะ คือ อะตัวนี้ เออ อะเอาเป็นว่า เชิญชวนคุณผู้ชมแล้วกันนะคะพูดคุย กันว่า ค่ะ
รุปแล้วผู้ชายคนนี้เขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยคะหลังจากคลิปนี้แชร์ออกไปหลายคนเห็นภาพมาถามกันใหญ่เลยพี่นี่
เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะวิ่งให้รถชนไม่ได้ เจตนานะอันนี้เขา บอกนะค่ะ อาๆ
แต่คืนนั้นทะเลาะกับเมียมาและดื่มมาเยอะไปหน่อยแล้วเมา
ที่จริงแค่จะเดินข้ามถนนไปปัสสาวะ แต่รถน่ะมาพอดี เอออย่างนั้น ค่ะ อย่างนั้นเหรอ
แล้วพอเรื่องนี้มันเกิดขึ้นคนขับก็ลงมาดูแล้วคนขับมาพูดกับผมว่าจะเรียกเงินเหรอ
ผมปฏิเสธแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษไปแล้วผมบอกแบบนี้เขาบอกแบบนี้
แต่พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเขาบอกว่ามีคนเข้าใจผิดเขาเยอะแยะเลย
สรุปเขาไม่ใช่แก๊งกันโชคทรัพย์ไม่ใช่แก๊งแก๊ง
ตบทรัพย์ด้วยการกระโดดข้ามหน้ารถแต่อย่างใด
เหตุการณ์นี้เจ้าของรถเขาก็ไม่ได้แจ้งความนะไม่ได้ไปแจ้งความเอาผิดใคร
ส่วนที่นำคลิปออกมาแชร์ต้องการเตือนภัยคนใช้รถใช้ถนนเท่านั้นเอง

คือมันถ้ามีกล้องอย่างนี้มันก็ดีนะมันเป็น เหมือนเป็นพยานแทนตัวในวงกลมสีเขียว
ว่าจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แล้วก็คือเจตนาเขาจะบอกว่าแค่วิ่งข้ามถนนอย่างเดียว
ทำไมต้องมีจังหวะหยุดแล้วกระโดดใส่รถด้วย